ที่จังหวัดกาลสินนะคะมีภัยใกล้ตัวค่ะ
มาบอกกล่าวคุณผู้ชมหน่อยนะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เป็นผู้หญิงค่ะ
มีคนร้ายนะคะฉุดฉุดผู้หญิงนะแล้วก็ขึ้นมาบนรถจักรยานยนต์

พักเดี๋ยวจะเริ่มแล้วเริ่มจอดแล้วเริ่ม
เริ่มกระดึ๊บกระดึ๊บไปเข้ามาใกล้ใกล้

ตีทำร้ายผู้เสียหาย
คุณเห็นไหมคะรอบมืดไหมอะ

ลักษณะเป็นผู้ชายนะไปสอบถามเส้นทาง

ใช่ไหมเพราะว่ารักษณะชุดเหมือนชุดนักเรียนเนี่ยกระโปรงนักเรียนสีน้ำเงิน

เด็กก็พยายามต่อสู้ขัดขืนเหมือนกันนะ

เข้ามาแล้วโอ้โหชาร์จเลยอะเนี่ย

นี่ยกน้องตัวลอยเลยอะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะวิ่งเลยลูกวิ่ง

เออโอ้โหน่ากลัวมาก

เนี่ยสำหรับเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันนี้

ในเหตุการณ์นั้นมีคนแชร์เรื่องราวออกไป
ลักษณะอย่างที่ดิฉันบอกไปเป็นการเตือนภัยสุภาพสตรี
ระบุว่ามีคนร้ายดักฉุดผู้หญิงกำลังเดินไปซื้อของที่ตลาดหนองแซง
เขตเทศบาลเมืองกาลสินแล้วก็ถูก
คนร้ายลักษณะเดียวกันเลยมาทุบตีมาทำร้าย
แล้วก็พยายามลากขึ้นรถจักรยานยนต์
คือพฤติการมันลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
ในน้ำเพชรภูรัฐอายุสามสิบสามปี
เป็นอดีตนักมวยไทยด้วย
ตระเวนชกตามหมู่บ้านต่างค่ะ
นายน้ำเพชรหลังจากจับกลุ่มตัวได้เนี่ยค่ะ

คือเรื่องของเรื่องเสพยาบ้ามาก่อน

เหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำคือตบกกหูเตะแล้วก็ฉุด
ส่วนคนที่ได้เป็นผู้เสียหายรายล่าสุด
ชื่อว่านางสาวเบนจพรนะคะ
โดยคำพูดที่เขาบอกก็คือนอกจากถามทางแล้วก็ถามว่า

ทำไปด้วยเพราะความเมาจริงเลยนะคะ

ล่ะสิบสามธันวาคมแถวตลาดหนองแซงใช่เธอไหม
เขาบอกว่าใช่นะคะ
และนอกจากนี้เกิดขึ้นกับหญิงสาวอีกสองคน
ที่อำเภอเมืองกาลสินและที่อำเภอยางตลาดค่ะ
ลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวไปตรวจสารเสพติดค่ะ

พลตำรวจตรีสมนึกมิควานนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรกาฬสินธุ์เปิดเผยว่า
เค้นสอบปากคำอยู่พักนึงรับสารภาพค่ะ
สรุปแล้วก่อเหตุมาสามครั้ง

ก่อเหตุที่หน้าโรงเรียนเขาเลยนะคะ

รายที่สอง สองทุ่มครึ่งวันเดียวกัน
ไปก่อเหตุที่ถนนอภัยห่างจากจุดแรกสองกิโลเมตร
หญิงคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปี
กำลังเดินเดินไปซื้อของที่ตลาดหนองแซงอย่างที่บอกไปนะคะ
ส่วนรายที่สามวันเดียวกันเที่ยงคืน
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปก่อเหตุหญิง
ก่อเหตุฉุดหญิงสาวอายุสามสิบปี

เหยื่อร้องไห้และช่วงเวลานั้นพลเมืองดีมาช่วยได้ทันนะคะ
สรุปแล้วรับสารภาพทั้งสามรายค่ะ

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย
อนาจารย์และเสพสารเสพติดค่ะ

อืมไม่เหลือแล้วค่ะนี่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปจะเหลืออะไรยังไงบ้างนะ